บรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายค่ะระวังผู้หญิงคนนี้ให้ดีได้ให้ดีๆนะคะ
เป็นผู้หญิงลักษณะมีอายุหน่อยละประมาณห้าสิบปีนะคะ
แต่งตัวดีเชียทำทีเป็นลูกค้านะคะเข้าไปในร้านแห่งหนึ่งเนี่ยเข้า
ดูคุณใส่แว่นแต่งตัวดีเลยนะ
จากภายนอกเนี่ยนะคะสรุปสุดท้ายเป็นมิจฉาชีพค่ะ
เป็นโจรนะคะเพราะว่าเอามือไปล้วงกระเป๋า
ซึ่งอยู่ในลิ้นชักของร้านแห่งนี้แล้วก็ได้ไปด้วยเนี่ยนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดค่ะจะเห็นผู้หญิงคนนี้สวมเสื้อสีขาวเนี่ยนะคะ
แว่นตาดำแต่งตัวดีเลยทำทีเข้ามาเป็นลูกค้าในร้าน
และในช่วงนั้นเหลือแต่ลูกเจ้าของร้าน
เฝ้าร้านอยู่คนเดียวและเป็นลักษณะที่เป็นเด็กด้วย
ผู้หญิงคนนี้เลือกดูสินค้าก่อนจากนั้นช่วงเด็กเผลอไงคะ
ค่อยเปิดลิ้นชักออกมาหยิบกระเป๋าเงินที่อยู่ข้างใน
ครั้งแรกหยิบไม่ได้ครั้งที่สองดูลาดเราอีกทีนึง
แล้วหยิบได้สำเร็จเดินออกจากร้านไปเฉยเลย
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นน่ะมือเห็นไหมคะ
ค่อยดึงได้กระเป๋าตังค์แล้วเดี๋ยวจะค่อยเนียนเดินออกไป
เดินออกไปแล้วนั่นน่ะเนี่ยเนียนมากเลยนะคะ
คนโพสต์คือตอนนี้สิ่งที่โพสต์ออกมายังไม่ได้ข้อมูลว่าร้านที่ถูกขโมยกระเป๋านี้อยู่ที่ไหนนะคะ
แต่ให้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของร้าน
เคยเจอผู้หญิงคนนี้เข้ามาในร้านแล้วของในร้านหาย
หรือแม้แต่ใครที่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้เอ๊ะเป็นญาติฉันหรือเปล่า
เป็นคนข้างบ้านฉันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ดูไว้เลย เนี่ย ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้แจ้งตำรวจได้นะคะเบอร์ง่ายอย่างเลย
อย่างแรกก่อนเลยหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ อ่า